คุณผู้ชมมาดูเรื่องนี้หน่อยนะคะ
เหนือฟ้ายังมีฟ้าเหนือหายปลาร้ามีอะไร
มีหนอนค่ะจริง

อยากให้ดูคลิปนี้ด้วยตัวท่านเองค่ะด้วยตาท่านเองนะคะ
หนอนจริงเห็นไหมคะ
บางคนนี่บอกว่านอนชาวเน็ตเสียงแตก

คลิปนี้สองล้านวิวแล้วนะคะชาวเน็ตเสียงแตก
บางคนก็บอกว่าหนอนสะท้อนถึงความออริจินัล
นี่แหละปลาร้าดั้งเดิมของแท้ต้องมีหนอน

คนที่เขาเคยทำปลาร้าขายทำน้ำปลาร้าขาย
เขาบอกว่าของเขาทำไม่มีนะอืม
การมีหนอนแบบนี้มันสะท้อนถึงความไม่ถูกสุขลักษณะ
เพราะตอนที่คุณเอาปลาร้าไปหมักอยู่ในหายตรงนี้

ให้แมลงวันลงไปไข่แล้วกลายเป็นตัวหนอนแบบนี้
นี่คือความไม่สะอาดอย่างหนึ่ง
คุณจะบอกว่าเออมีหนอนนี่คือแสดงความเป็นของแท้ของน้ำปลาร้าอะไรอย่างเงี้ยเนี่ย
เป็นเรื่องปกติปลาร้าต้องคู่กับหนอนเหมือนฉันต้องคู่กับเธอ

คือคือแล้วแต่ที่ท่านจะคิดนะคะ
แต่ว่าชาวเน็ตบอกว่ามันก็อาจจะไม่ใช่ซะทีเดียวหรือเปล่านะคะ
แต่ที่แน่เสียงแตกไม่ว่าค่ะ
เอาอย่างนี้ละกันเพื่อสุขภาพของทุกท่าน
ถ้าเกิดว่าจะทานถึงท่านบอกว่าท่านทานได้
นอนคือโปรตีนชนิดหนึ่งปรุงให้สุกก่อนทานนะคะ

ไอ้ตัวนั้นกระโดดลงมาจากขอบขอบหายเห็นไหม

ไม่เป็นไรฮะขอแบบน้ำอย่างเดียวก็แล้วกัน

เอามาต้มแล้วกรองแล้วทำใส่ขวด